คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีประเด็นเรื่องของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ
เป็นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจกับทั้งประชาชนผู้ถือบัตรรวมทั้งผู้ประกอบการที่ร่วมเป็นร้านธงฟ้าประชารัฐนั่นเองนะครับ
เนื่องจากว่ายังคงมีบางส่วนนั้นไม่รู้หลักเกณฑ์หรือว่าทำไม่ถูกต้องต้องถูกยกเลิกออกจากระบบไป
เรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจอย่างถูกต้องแล้วมีความชัดเจนอย่างไรมาคุยกันต่อครับกับท่านวิชัยโภชนกิจนะครับ
ท่านรองปลัดกระทรวงพาณิชย์วันนี้ท่านมานั่งอยู่กับผมเช่นเคยนะครับท่านสวัสดีครับ

ได้ชื่อได้ได้กระทรวงพาณิชย์ได้ละได้ได้ส่งชื่อแล้ว

ก็เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งหมื่นกับเจ็ดราย ก็บอกข่าวดี สำหรับท่านที่มีชื่อ ล่าสุดมานะครับ ครับ อืม
คิดว่า ประมาณสักสัปดาห์หรือสองสัปดาห์นี้
นะครับทางคณะรัฐมนตรีเองได้อนุมัติเรื่องนี้ออกมาแล้วนะครับ คิด อืม
ว่าสัปดาห์หรือสองสัปดาห์เนี่ย เราน่าจะเชิญท่านเหล่านั้นนะครับ มานั่ง ครับ
คุยแล้วก็ชี้แจงถึงวิธีการใช้เครื่อง

เสร็จแล้วก็จะพยายามสาธิตการใช้เครื่องให้เห็น
โดยทางกรุงไทยกับทางกระทรวงการคลังเอง
แล้วอย่างเวลาที่เขาไม่เข้าใจเขาทำผิดไปแล้ว

ก็ส่วนมากแล้วก็คือว่า นึกว่าสมัครเข้ามาแล้ว อืม
จะก็ทำได้ตามปกติ ซึ่งบางครั้งเราไม่ยอม
เช่นว่าไปขายบัตรนี้ให้กับสินค้าต้องห้ามบางตัว
เช่น พวกเครื่องดื่มพวกแอลกอฮอล์พวกอะไรพวกนี้นะครับ
ซึ่งตรงนี้เราไม่อนุญาต ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้เลย
หรือไม่ก็ไปคือยังไม่มีเครื่องรูด
แล้วก็ไปยึดบัตรของผู้ถือบัตรมาก่อนนะครับ
หรือไม่ก็ส่งสาขาไปไปอยู่ในพื้นที่อื่น
และไปรวบรวบรวมบัตรของของผู้ถือบัตร
ในต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดมานะครับ

บทลงโทษก็แล้วแต่ความรุนแรงของปัญหานะครับ
ถ้าหนึ่งถ้าเป็นการทำผิดโดยที่ไม่ไม่มองว่าเป็นการแสวงหาประโยชน์นะครับ
หรือว่าโดยโดยที่ไม่ไม่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
เช่น ขายของแล้วรวมรวมสินค้าเข้ามาบ้างอะไรพวกนี้นะครับ
หรือไม่ก็ ราคาที่กำหนดเราบอกว่าต้องต่ำกว่าตลาดอะไรพวกนี้นะครับ

ก็ส่วนมากก็ใช้วิธีการตักเตือน
ถ้าแรงสุดนี่คือต้องเอาออกจากระบบยกเลิกเลยไหมฮะ
ครั้งแรกนี่ยังไม่รุนแรงขนาดนั้นนะครับ
ยังให้เวลาในการแก้ตัวอยู่เพราะเรามองไม่ออกว่านั่นคือเจตนาหรือไม่
แต่ถ้ายังมีครั้งที่สองที่สามนั่นคือตอนเครื่องคืน
การถอนเครื่องคืนก็คือว่ากระทรวงพาณิชย์ก็ยกเลิกจากการเป็นร้านค้าในความส่งเสริม
กระทรวงการคลังก็จะถอนชื่อจะถอนเครื่องพวกนี้คืนกลับไป
ทีนี้อย่างอย่างร้านใหม่จะเข้ามาต้องมีการปรับหลักเกณฑ์ต้องเข้มงวดขึ้นไหมต้อง

คิดว่าสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้นะครับครับ
หลังจากที่เราต้องเพิ่มเติมเข้ามาอีก สองหมื่น ร้านค้านะครับ

เราอยากให้ร้านโชว์ร้านธงฟ้าประชารัฐเราเป็นร้านมืออาชีพ
ร้านค้าที่มีอยู่เนี่ยถ้าให้ผมแบ่งผมแบ่งเป็นสามเกรด นะครับ ครับ

เพราะว่าได้มีการพัฒนาได้มีการ ติดตาม เทคโนโลยีต่างๆเนี่ย ครับ

จัดการได้และไล่ทันไล่ทันไล่ทันความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นละ
กลุ่มที่สองนี่อยู่ในชุดที่เขาเรียกว่ายังอยู่กึ่งกึ่งกลาง
กลุ่มนี้เนี่ยต้องเสริมเติมเต็มให้เขาหน่อยหนึ่งนะครับ
ให้ความรู้ในเรื่องการบริหารจัดการนิดนึง
เรื่องเอาไอทีเข้าไปช่วยนะครับ
เอาในเรื่องของการบริหารจัดการสต๊อกอะไรพวกนี้เข้าไปช่วย

แต่กลุ่มหนึ่งที่น่าเป็นห่วงคือกลุ่มที่อยู่ในตำบลในหมู่บ้านจริงๆ
ที่เป็นร้านค้าของพี่ๆน้องๆ ชาวบ้านจริงๆ นะครับ ของชาวบ้าน ชาว อ่านะฮะ
ตรงนี้คือขายกันอยู่ตามตามวิถีธรรมชาติ

กลุ่มนี้ต้องให้อะไรเพิ่มเติมเยอะนะครับ
ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะต้องไปเพิ่มเติมว่า
เราจะต้องบังคับแล้วว่าจะต้องเข้ามาสู่การ
หลักสูตรการการเป็น ร้านค้ามืออาชีพ
ซึ่งผมกำหนดหลักสูตรนี้ขึ้นมาหนึ่ง หนึ่ง ห้า วัน นะครับ อืม ครับ
คิดว่าหลักสูตรนี้จะเริ่มเดินได้ประมาณสักปลายเดือนเมษา

ประมาณปลายเดือนเมษาเราจะเริ่มต้นแล้ว

จะเป็นหลักสูตรที่พื้นๆนะครับ
ที่ร้านค้าโชห่วยในหมู่บ้าน เรียนรู้และปฏิบัติได้ นะครับครับ อืม ครับ
โดยตรงนี้นะครับผมกำหนดจะร่วมมือกับทางสถาบันการศึกษา ในแต่ละพื้นที่ ครับ
อย่างมหาลัยหรือว่าวิทยาลัยต่างๆนะครับ
ที่เขามีการเรียนการสอนอยู่แล้ว
แล้วก็เราก็ไปให้บรรดาร้านค้าเหล่านี้นะครับเข้ามาเรียน อบรม
โดยที่กระทรวงพาณิชย์รัฐบาลออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด
สุดท้ายท่านฝากคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ถือบัตรหรือว่าร้านโชว์หวยที่มา
ร่วมโครงการนี้ต้องทำยังไงถึงให้สมบูรณ์ถูกต้องแล้วก็ไม่มีปัญหาในอนาคต

มีสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพ
ไปให้บริการกับพี่น้องผู้บริโภคในท้องที่
อันที่สองก็คือสามารถที่จะเป็นศูนย์รวบรวม
ผลผลิตทางการเกษตรหรือสินค้าชุมชนในพื้นที่นะครับ
ย้อนกลับขึ้นมาสู่เมือง

เป็นร้านโชว์หวยคนไทยแท้ที่ยืนหยัดอยู่ได้

สำหรับผู้ที่เป็นผู้ถือบัตรเองก็ดีหรือว่า
ร้านโชว์หัวที่ยกขึ้นมาเป็นร้านทงฟ้าประชารัฐนะครับ

สิทธิประโยชน์นั้นจะตกอยู่กับคุณผู้ชม
แล้วก็จะมีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนต่อไป
ตามนโยบายของรัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์เข้าไปร่วมมือในโครงการนี้นะครับ
วันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณครับท่านวิชัยโภชนกิจ
ท่านรองประหลัดกระทรวงพาณิชย์ที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับ